คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องช้างป่า
ถูกไฟช็อตเมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา

ไร่สับปะรดเขาก็ขึงลวดปล่อยกระแสไฟ
เขาก็ป้องกันไม่ให้ช้างมาทำลายไร่สับปะรดของเขา
แต่ปรากฏว่าไฟมันถึงขั้นที่ช้างตาย

ไม่ใช่ว่าโดนปุ๊บแล้วก็ไฟตัดแล้วก็ไฟเบา

พอช้างโดนปุ๊บตกใจก็หนีไป

มีอีกแล้วค่ะตัวที่สองแล้วนะคะ
ที่ไร่สับปะรดจังหวัดชนบุรี

ก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า มีนาคมตายไปตัวหนึ่ง

ตัวที่สองชื่อว่าเจ้าหางด้วน

วันนี้นายพระเด็จลอยทองผู้มนุยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
ให้เจ้าหน้าที่ไปรื้อเลย
ไอ้ลวดที่ขึงเอาไว้รอบไร่สับปะรดกว่ายี่สิบไร่เนี่ย
ลื้อออกมาคือเขาปล่อยกระแสไฟผ่าน
แล้วก็ต้องไปดูไปรื้อหม้อแปลงอะไรออกมาด้วยนะคะ

ก็มอบหมายให้หัวหน้าศูนย์รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย

เพื่อดำเนินคดีกับนายนิยมเที่ยงธรรม
ซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปลืออำเภอบางละมุง
นายสมินจันสมุทรคนดูแลไร่สับปะรด
ข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
และร่วมการครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพรบสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า
ตามข้อหานี้เนี่ยโทษก็คือจำคุกไม่เกินสี่ปีนะคะ
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ก็ยังอ่านข่าวตอนที่ช้างตัวแรกตายเนี่ย

แล้วเจ้าของไร่เจ้าของที่ดินเป็นใครอะ

แล้วเนี่ยมันซ้ำรอยอีกแล้วเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยเชิญตัวนายสุวัสดิ์สิริศาสตร์
อายุห้าสิบปีคนนี้เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ

เขาบอกว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเดิมปลูกมันสัมปะหลัง
ตอนนี้ให้นายนิยมทดลองปลูกสับปะรด

ก่อนหน้านี้ช้างป่าตายไปตัวหนึ่ง

เตือนแล้วว่าอย่าปล่อยกระแสไฟ

กว่าจะมารื้อลวดกันเนี่ยช้างตายไปสองตัว

สุวัสดิ์เจ้าของที่ดินก็ถูกเจ้าหน้าที่กันตัวไว้

ตำรวจก็ติดต่อให้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคน
มาสอบปากคำเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาด้วย

ออกหมายเรียกสองครั้งถ้าไม่มาก็ต้องเป็นหมายจับ

ส่วนซากช้างป่าเจ้าหางด้วนงาเดียวเนี่ยนะคะ

ยาวประมาณห้านิ้วเป็นรอยไหม้

เนี่ยก็คือจุดที่ถูกไฟช็อตอะ

เฟซบุ๊คของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ก็ระบุข้อความว่าสุดอาลัย
เจ้าหน้าที่อ่างรืนัยเผยคลิป
หางด้วนงาเดียวเดินเล่นก่อนจะเป็นศพในไร่สับปะรด

เขาบอกจริงชาวบ้านในพื้นที่รู้จักเป็นอย่างดี
ไอ้หางด้วนงาเดียวตัวนี้ค่ะก็อยู่ในพื้นที่มานาน
คนก็โอ้โห มาถูกเนี่ยไฟช็อตตายไปเนี่ย
จุดเดิมสองตัวไม่ถึงเดือน